ทางเลื่อนที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมินะครับ

รายงานว่าคุณแม่ หัดเดินแล้ว หัด เดินแล้วนะครับ ค่ะ อ๋อ
ที่นะครับประสบอุบัติเหตุก็คือนางสาวสุพรรณีได้รับบาดเจ็บนะครับจากถูกทางเลื่อนที่ท่ากาศยานนานา

ตัดขานี่คือภาพล่าสุดครับ ใช่ฮะนี่คือภาพล่าสุดครับคุณผู้ชม ใช้ walker ได้แล้ว
นะครับมีข้อความบอกว่าคุณแม่เดินได้ไกลกว่าสิบห้าเมตร
แต่ยังต้องฝึกการใช้ชีวิตเช่นการเดินเข้าห้องน้ำ

ขณะนี้นะครับคุณแม่กำลังใจดีมาก
ตั้งใจทำกายภาพไม่อิดออดแม้จะเจ็บแผลบ้างก็ตาม
ทีมข่าวไปคุยกับนะครับในกริจนะฮะ
ลูกชายของผู้ได้รับบาดเจ็บก็เล่าบอกว่า
สภาพจิตใจของคุณแม่นะครับพอทราบว่าอุบัติเหตุ
มันเกิดจากอุบัติเหตุไม่ได้เกิดจากผู้โดยสาร
ไม่ได้เกิดจากคุณแม่ท่านไปทำอะไรนะครับ
ให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะก็ทำให้คุณแม่
แล้วก็คนในครอบครัวสบายใจครับสบายใจขึ้นมาก
แล้วก็มีกำลังใจดีทุกวันนี้คุณแม่ก็เข้าโซเชียลมีเดียแล้วนะ
พอเห็นกำลังใจจากเฟซบุ๊กหรือว่าแม้แต่ทางหน้าเพจข่าวต่าง
คุณแม่ก็ดีใจนะครับที่มีคนให้กำลังใจท่านเยอะแต่ว่า
แต่ว่ายังมีภาวะมีตกใจสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนอยู่บ้างนะครับ
แล้วก็มีอาการเจ็บขาจากเส้นประสาท อีกทั้งนะครับ
คุณแม่กังวลใจเรื่องค่าใช้จ่ายไงพอแม่ต้องหยุดงานไง
ส่วนเรื่องการรักษาในอนาคตได้พูดคุยการจัดหาขาเทียมแล้ว
โดยการท่าอากาศยานก็ติดต่อมาพูดคุยและสอบถามอาการคุณแม่เป็นระยะระยะ
อาจารย์ออสครับอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะครับ
ท่านเป็นหนึ่งในทีมตรวจสอบสาเหตุของทางเลื่อนที่มันเกิดขึ้นแบบนี้

ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยสอบเสร็จตรวจเสร็จไปแล้วกว่า

บัติเหตุคือ คุณแม่ไม่ได้ไปทำอะไรให้ไอ้เครื่องนั้นมันมันมันมีปัญหา

แล้วเกิดปัญหากับท่านแต่มันเกิดจากอุบัติเหตุ นะครับ
ไอ้แผ่นทางเลื่อนเนี่ยไอ้แผ่นทางเลื่อนชิ้นที่ผู้ได้รับบาดเจ็บน่ะยืนอยู่น่ะน็อต
มันหลุดหายไปสามตัวคุณผู้ชม โอ้

ขามลงไปเรื่อยไงนะครับหนึ่งสองสามขาลงไปเรื่อยขาลงไปเรื่อยกว่ามันจะหยุดไง
นะครับเบื้องต้นผู้บริหารระดับสูงทุกฝ่ายยอมรับว่าเป็นอุบัติเหตุ
และขอรับผิดชอบทุกประการโดยบริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับ
จะเป็นผู้แถลงข่าวต่อไปครับ